การลงสนามของทัพชาบาแก้วในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพัน
เจอกับทีมเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐนะครับ
ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้นจะวางแผนรับมืออย่างไร

ความพร้อมก่อนเกมนัดแรกของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพัน
ซึ่งจะต้องพบกับทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา

การเจอกับสหรัฐอเมริกานับเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ
ที่จะทำให้ทีมชาติไทยได้ประสบการณ์จากการเจอทีมอันดับหนึ่งของโลก

ขณะที่เรื่องของผลการแข่งขันยอมรับว่าเป็นรองอยู่มาก
แต่ก็หวังว่าทีมจะมีผลการแข่งขันที่ดีในนัดนี้
จากประสบการณ์ที่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกคราวที่แล้วเนี่ย
เราก็ได้นำกลับมาใช้นะคะ
โดยเฉพาะในว่าเรื่องของการเตรียมทีม
ให้มีความพร้อมการเตรียมตัวนักกีฬา
ให้สามารถเล่นกับทีมที่มีความที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่า
มีทักษะที่ดีกว่า มีเทคนิคที่ดีกว่า

หลังจากที่ผ่านการเก็บตัวที่ประเทศเบลเยี่ยม

ตอนนี้นักเตะทุกคนมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์

นำโดยมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์
ดาวยิงตัวเก่งที่ฟิตเต็มร้อย
รวมถึงแนนซี่สุนิสาสร้างไทยสงฆ์
กาญจนาสังเงินและศิลาวันอินตะมี

ที่ไม่แพ้มา เก้า เกมติดต่อกันจนถึงทัวร์นาเมนต์นี้
กุญสือหญิงชาวอังกฤษวัย ห้าสิบสอง ปี
ที่พาทีมคว้าแชมป์โลกปี สองพันสิบห้า ที่แคนาดา
ครั้งนี้ทีมสหรัฐยังหมายมั่นที่จะป้องกันแชมป์ให้ได้
โดยคนผู้เล่นชุดใหญ่อย่างอเล็กซ์โมแกน
กองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปี พร้อมด้วยคาลีลอย
ศูนย์หน้าเจ้าของดาวซันโว หก ประตู
ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว

ทีมชาติไทยเคยบุกไปอุ่นเครื่องกับสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบแปด
ในรายการพิเศษเกมนัดอำลาทีมชาติของฮิตเทอร์โอไลลี่

ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยแพ้ไปศูนย์ประตูต่อเก้า
การสัมผัสสังเวียนฟุตบอลโลกครั้งที่สองของทัพชบาแก้ว

แม้จะต้องเจอกับทีมร่วมสายที่หนักมาก
แต่ด้วยพลังใจและหัวจิตหัวใจของทีมงาน

จะได้รับประสบการณ์อันล้ำค่าในเวทีนี้

ในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้ได้ต่อไป
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน